เพื่อคนไทย

กลับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ผมเกิดนะฮะตั้งแต่ต้นรายการ

วรวุฒิศรีมะคะครับผม

อดีตกองหน้าร่างยักษ์แห่งทัพช้างศึก
ผู้ที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทย
เคียงข้างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ด้วยการเล่นที่ดุดันแข็งแกร่ง

เป็นที่จดจำของแฟนบอลชาวไทย

ได้ผันตัวเองมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทย
ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี

ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ สาม รายการ

เราจะได้มาพูดคุยถึงดาวรุ่งหน้าใหม่

ความแตกต่างของฟุตบอลไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน
และเป้าหมายของช้างศึกไทยชุดเล็ก
จากมุมมองของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะ

ด้วยรูปร่างที่สูงเท่าไหร่ครับ

ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ในตำแหน่งศูนย์หน้าสูงที่สุด

ก็นักข่าวเขาตั้งให้ครับ

ตอนที่ยิงประตูได้เขาก็ใช้คำว่าเจ้าโย่งไอ้โย่งมั่งเลยนะฮะ

ลืมไปเลยนะฮะว่าจริงแล้วชื่อโจนะครับ

ตอนนี้ที่เราเห็นน้องๆนะหรือว่าฟุตบอลสมัยใหม่โลกสมัยใหม่ในในปีนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเดิมแค่ไหนครับ

นักเตะมีความฟิตมากขึ้นเพราะว่ามี เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะมากขึ้นใช่ไหมฮะ
แต่ว่านักฟุตบอลสมัยก่อนเนี่ย จะมีทักษะเทคนิค ดีมาก นะคร อืม
เพราะว่าคนสมัยก่อนนี่คืออย่างบ้านเรานี่ค่าตอบแทนฟุตบอลยังน้อย
เพราะฉะนั้นคนต้องมีใจรักจริงๆถึงจะมาเล่นกีฬาประเภทนี้ อื
แต่ว่าปัจจุบันนี้คือทีมฟุตบอลมันเยอะ
ผมว่านักฟุตบอลมันเกิดไม่ทัน
คือคือบางบางคนฝึกฟุตบอลแค่ ยังไม่ทันจะจะใช้คำว่าเล่นฟุตบอลได้ ก็ต้องมาเล่นลีกแล้ว
พออายุได้กำลังได้ดึงเข้ามาอยู่ในสโมสรต่างแล้ว
เดี๋ยวนี้บางคนรู้ระบบก็เล่นได้ แล้วแค่จับส่ง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องของการเล่นแบบตามระบบมากกว่า

ที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรือเทคนิคส่วนตัว
แต่ว่าจริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยคือถ้าเราอยากจะก้าวข้ามกระโดดนะฮะ
ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเด็ก พื้นฐานต้องแน่น

ครับ ถ้ามีพื้นฐานที่ดีเนี่ยผมว่ามันก้าวต่อไปได้
ฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจับส่งมันอย่างเดียวนะครับ
มันต้องรู้ว่าตอนมีบอลและไม่มีบอลควรอยู่ตรงไหน

เตะชุดนี้มีใครที่จะก้าว
อนาคตดูสดใสจะขึ้นชุดใหญ่ไหมฮะ?

วรวุฒินามเวศของของเชียงราย ครับ
คือคนนี้เปลี่ยนลงบ้างแต่ว่า

ชุดใหญ่ คืออย่างอายุก็ยังยังน้อย ครับ แล้วตอนนี้
เขานิ่งเขาเก็บบอล นะครับเขาไม่ค่อยตกใจเวลา เวลาเจอเหตุการณ์ฉุกละหุก อ่า
ก็อาจจะขึ้นมาแทน ธีรทรได้
คือกัปตันทีมชุดเนี้ย คือเจรบสำเภาดี
และเป็นศูนย์หน้าซึ่งผมว่าใจสู้มาก

ทำไมเลือกเจนลบเป็นกัปตันทีมครับ
คือจริงเจลบเนี่ย เขาเคยได้เรียกติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว
ผมว่าความเป็นผู้นำเขาเนี่ยความที่เคยสัมผัสของชุดใหญ่เนี่ย
เขาน่าจะมาช่วยในการควบคุม นักฟุตบอลแทนผมในสนามได้
เวลาคนดูเยอะๆเนี่ยบางทีเราสั่งอะไรลงไปบางทีมันด้วยความตื่น

คือไม่ได้ใกล้ชิดเพื่อนขนาดกัปตันทีม
ใช่ครับ แล้วอย่างเขามีความเป็นผู้นำด้วยนะฮะ
คือตอนนี้ถ้านับจากนี้ไปมันมีสามรายการ

นะครับรายการแรกก็คือฟุตบอลดูไบครับ

แล้วก็จะไปเล่นรอบสุดท้ายปีหน้า นะ

นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมนะครับ
ของทั้งสามถ้วยที่โค้ชจะต้องดูแลในปีนี้

ฟุตบอลกับเยาวชนไทยหรือเด็กไทยเนี่ย

เด็กเด็กรุ่นหลังนี่โชคดีนะครับ
เดี๋ยวนี้ นักธุรกิจไปซื้อสโมสรฟุตบอลต่างประเทศเยอะมาก นะครับ

คัดเลือกแล้วก็ไป ไปฝึกซ้อมไปเรียนที่นู่น เออ
มันไม่ใช่แค่ระดับสโมสรในเมืองไทยแล้วนะ

เราก้าวเข้าไปถึงระดับโลกในหลายๆสโมสรเหมือนกัน ใช่ครับ

ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างคือตอนนี้สมาคมฟุตบอลได้
ได้จ้างบริษัทมาดูแลเรื่องเยาวชน
ผมว่าเด็กเนี่ยถ้าได้รับการฝึกฝนที่ถูกต้อง
แล้วก็ที่สำคัญคือผมเน้นเรื่อง basic นะครับ

แต่ว่าการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมอยู่แล้ว

แข่งกี่ครั้งไปแข่งต่างประเทศกี่ครั้ง

เริ่มมีการ ปั้นเด็กตัวเอง
เริ่มจะไม่ค่อยซื้อซื้อ
ซื้อแล้วเพราะเดี๋ยวนี้นักเตะไทยค่าตัวสูง

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยไม่คุ้มแล้ว

ผมมองว่าเดี๋ยวนี้มันคืออีกหนึ่งอาชีพ
ซึ่งพ่อแม่บางคนนี่ก็ให้ความสำคัญแล้ว

ที่แต่ก่อนเห็นเป็นแค่เล่นกันสนุกสนาน

ขอให้เล่นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ

อย่าทรยศอาชีพตัวเอง

ก็คือรักในรักในสิ่งที่เราที่เราอยากจะทำนะฮะ

มันจะ พอมาใช้ในด้านกีฬาเนี่ย

เด็กหลายคนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลนะครับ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

ที่ชอบในกีฬาฟุตบอลครับ

วันนี้เวลาหมดแล้วเรียบร้อย

เป้าหมายความเคลื่อนไหวนะครับต่างนะฮะ

กลับมาเจอเราได้ใหม่นะฮะ

ติดตามนะครับ เฟซบุ๊คของเราได้นะครับ

วันนี้ผมและโค้ชโย่งต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ

สวัสดีครับ เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย